ครับไปดูความเคลื่อนไหวคดีที่ลุงพลนะครับถูกแจ้งข้อหา
ถูกตำรวจปทศแจ้งสามข้อหาเกี่ยวกับการลุกป่าเมื่อวานนี้นะครับ
คือหลังจากไปรับทราบข้อเก่าหามาเสร็จตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะ
คือบอกว่าเงินที่บริจาคมาก่อสร้างพญานาคเนี่ยนะไม่ได้หลอกลวงใครเขา
คือขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยก็มาปักป้ายแล้วคุณห้ามเข้าไปทำอะไรจากนี้
ก่อสร้างเนี่ยฮะป้ายมาแล้วก่อสร้างก็ห้ามก่อสร้างนะครับ
รอคดีสิ้นสุดก่อน ที่หน้าบ้านนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เอาป้ายนี้แหละครับนะครับมาปักห้ามต่อห้ามก่อสร้างต่อ
โดยมีลุงพลออกมายืนดูด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
แล้วก็ยังมาชี้จุดอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ด้วย
จากนั้นลุงพลตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับร่วมกับนายสมเกียจโรจนะวรกมล
เป็นทนายความคือคนนี้เนี่ยเป็นทนายความอยู่ในสกลนครนั่นแหละครับ
ไม่ใช่ทีมทนายของทนายรัชพลศิริสาครอย่างที่มีเกิดความเข้าใจในตอนแรก
โดยทนายความขอให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินว่าลุงพลเป็นคนผิดฮะ
เพราะผู้ที่จะ ตัดสินคือ ศาล ส่วน กรณีการเปิดรับ บริจาคสร้างพญานาคที่มาช่วย คดีตรงนี้เนี่ยเนื่องจาก
ได้เงินมากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับแล้วก็ก่อสร้างไปตามวัตถุประสงค์แล้วเนี่ย
มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ซึ่งลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้หลอกลวงใคร
เพราะมีการก่อสร้างจริงนี่นะแล้วก็มีเจตนาจะทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ลุงพลบอกว่าตัวเองเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายครับ
แต่ก็ยอมรับว่ารู้หรอกนะว่าตรงนี้มันที่ป่าสงวน
ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองโดยเรื่องการก่อสร้างจะไปต่อสู้ในชั้นศาลนะครับ
ส่วนเงินบริจาคสร้างพญานาคเนี่ยตอนนี้ใช้ไปแล้วนะครับหกแสนนะฮะ
แสนเป็นค่าช่างซะสี่แสนแล้วก็ค่าอุปกรณ์ก่อสร้างอีกกว่าสองแสนบาท
สำหรับเงินส่วนที่เหลือยังอยู่ในบัญชีนะครับยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถามมาว่า ลุง ไอ้ถ้าพญาพญานาคเนี่ยสร้างมาขนาดนี้แล้วถูกทุบจริงๆเนี่ย
ลุงพลเสียดายไหมเงินที่สร้างไป ลุงพลตอบว่ายังไงเราไปฟังดูครับ
มันไม่ใช่เงินผมครับ มันเป็นเงินของ เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งคนที่เขาอยากให้สร้างครับ จริงๆก็น่าเสียดายนะเป็นผมผมก็น่าเสียดายนะของดีๆนะ อ่า นะ ก็เกิดขึ้นแล้วครับ มันเป็นประโยชน์แล้วครับ มันอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ใช่ครับ เพราะทุกอย่างมัน เป็นผลงานออกมาแล้ว ครับ เข้าใจครับเข้าใจ คือคือคือพี่ๆ อะอันนั้นก็เป็นในส่วนของพญานาคนะฮะ ทีนี้ไปดูที่บริเวณศาลเจ้าแม่โสระพีกันบ้างนะครับครับ
แม้จะมีการยกไม้มาฆ่าแต้ไปเก็บเอาไว้แล้วเพราะว่าก็ถือว่าผิดในการครอบครองไม้ห่วงห้าม
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนแต่ถามว่ายังมีคนไปไหมเออก็แปลกที่มีคนไปนะฮะ
ยังมีคนไปกราบไหว้ขอโชคลาภอย่างต่อเนื่องกัน
เมื่อวานมีนางรำจากอำเภอวริชภูมิที่สกลนครสิบกว่าคนได้นะ
พร้อมกับพินกองยาวไปรำถวายแก้บนถามว่าไม่มีไม้มาฆ่าแต้ทำไมยังต้องไปรำถวายแก้บนต่างๆนะ
คือเขามีชาวบ้านจ้างนางรำมา มารำแก้บนเขาบอกว่าอ้าวก็มาขอโชคจากเจ้าแม่สรพีแล้วมันได้อะ
เอามันได้ไปจริงก็ต้องกลับมาแก้บนเพราะว่าไปถูกลอตเตอรี่หลักแสนบาท
เออได้ซะอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมก็เลยต้องมาแก้บนนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เรื่องของการครอบครองไม้ห่วงห้ามต่าง ในพื้นที่การก่อสร้างพญานาค
ลุงพลถูกดำเนินคดีไปสามข้อหาแล้วก็คือเรื่องของการบุกรุกแพ่วถางป่า
การใช้ประโยชน์ที่ดินจากการแพ่วถางแล้วก็เรื่องของการครอบครองไม้ห่วงห้ามเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้คุณอัจฉริยะยังเดินหน้าตรวจสอบไม่เลิกนะครับ
แล้วบอกว่าหลังจากนี้จะบอกว่าหากพิสูจน์ได้ว่าสถานที่ในการก่อสร้างที่ทำขึ้นมาเนี่ย
ทำขึ้นมาเพื่อมอมเมาหลอกลวงประชาชนจะร้องอีกนะ
ร้องเอาผิดลุงพลในคดีฟอกเงินด้วยนะ อันนี้คดีหนักนะ โอ้โห
เพราะว่าการก่อสร้างสถานที่ดังกล่าวเนี่ยคืออันนี้คุณอาจริยะเขาพูดแบบนี้ว่า
อาศัยความงมงายของชาวบ้าน นะโดยใช้ชื่อเสียงของลุงพลเนี่ยที่ได้มาเนี่ย
หลอกลวงเขาไปทำให้เขางมงายอย่างนี้
หากทำสำเร็จมันจะสร้างเงินมหาศาลให้กับตัวของคนสร้างไง

ก็ต้องไปดูองค์ประกอบอย่างที่คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่ามันเข้าองค์ประกอบนี้หรือเปล่า
ถ้าเข้าเนี่ยมันก็อาจจะผิดกฎหมายอีกบทหนึ่ง
มันเป็นการฟอกเงินไหมมันเป็นการหลอกลวงเมาหรือเปล่า
ถ้ามีความจำเป็นจะเดินหน้าเอาผิดอย่างถึงที่สุดนะครับ
อืม อืม
คือมันมีเงินที่นอกระบบเข้ามาไง ที่เราเชื่อว่าเป็นของนายทุน
ที่เข้ามาเพื่อเพื่อสร้างตรงนี้พญานาคให้เป็นพุทธภานิษฐ
ลำพังเขาเองคิดไม่ได้หรอกว่าจะต้องสร้างแบบนี้สร้างแบบนี้
จัดสถานที่แบบนี้แล้วก็มีสารตะเคียนมี มีพวกรูปปั้นอะไรต่าง
คิดไม่ได้หรอก มันต้องมีคนวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ก็รอดูว่าจะเข้าข่ายเรื่องของความผิดอื่นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ค่ะคือที่ต้องพูดถึงเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเป็นเงินนอกระบบที่เขาพูดไง
ถ้าเป็นการช่อกงปกติก็ไปกฎหมายอาญาปกติใช่ไหมคะอันนี้ต้องไปปปงนะคะ